ท่านต้องชมด้วยตาฮะข้างหลังนี้ปูกำปากกา

เหตุการณ์นี้สุดฮือหาครับ
กาแล้วมันเขียนเลขสองเลข ครับ หลายจะเฮ้ย เอางี้จริงไหม ตอบไม่ได้
ตัดต่อหรือเปล่าหรือมันตัดต่ออะไม่ไม่ไม่น่าจะตัด
แล้วจากนั้นมันก็ลงจะหลดปากกาเขียนเลข๒
ข่าวนี้หน่อยนะฮะ แต่จะหลอกหรือไม่หลอกคนดู ห้า ล้านกว่าแล้ว สวยกว่าเราอีก แต่มันเขียนสวย ครับ ชัดเจนเลยว่าเป็นเลขอะไรนะ นี่จบปไหนเนี่ย แสดงว่าเป็นปูมีการ
ตัวเลขเขียนสวยเชียวนะ
เหตุการณ์นี้หลายคนบอกว่าเออไหนก็ไหนแล้วช่วงโค้งสุดท้ายจะเป็นปูหมูหมากาไก่
ให้มาขนาดนี้เอา แล้วนั่นคือมันมันคิดเลขได้ด้วยนะแปดสิบแปด
ข้างบนไม่ได้อธิบายไว้ว่าตกลงแล้วใช่ปูไหม
หรือกูเองที่อยู่ข้าง คอยถ่ายคลิป เออ
แต่นี่คือปรากฏการณ์ที่ดูแล้วออกคือฮาออกอาการแปลกอยู่เหมือนกัน
หลายคนบอกว่าอย่าคิดแค่นี้เออใช่ต้องไปดูตัวเลขข้างบนด้วย
เลขข้างบนเนี่ยคือแปดสิบแปดกับยี่
หลายคนก็บอกเก็บไว้เป็นน้ำจิ้มไปก็แล้วกัน